มาต่อที่เรื่องของการวิเคราะห์สภาวะทางเศรษฐกิจและการลงทุนกันหน่อยในเช้าวันนี้ว่าเป็นอย่างไรนะครับ
วันนี้มาพบกับคุณสินทนันบุญยอดครับ
มาพูดคุยกันกับคุณทศพรโสพลเสถียรสุข

เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยก็วิ่งอยู่ในกรอบแคบๆ แต่ยังถือว่าเป็นลางดีนะ
บ้างเป็นไงบ้างเมื่อ วาน ก็อยู่ใกล้ๆ หนึ่งพัน
หกร้อยเจ็ดสิบ ก็คือวิ่งกันอยู่แถวๆนี้แหละอยู่ในกรอบแคบๆนะครับ
ก็ถือว่าขยับขึ้นมา step หนึ่งแล้วก็ นิ่ง ๆ อยู่นะครับ ใช่
เพราะว่าในส่วนที่กำไรของบริษัทจดทะเบียน
เขาว่าในไตรมาสสามเนี่ยเขาบอกอาจจะสูงขึ้นนะ

เท่าที่เราเซอร์เวย์มานะผู้ประกอบการส่วนใหญ่ก็บอกว่า

เพราะว่าบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นไทยเนี่ย
ถือว่าเป็นบริษัทชั้นนำนะครับ
ก็คือเป็นบริษัทที่อยู่ในเศรษฐกิจเรานี่แหละ

ใช่นะครับ แล้วก็โอ้โหล่าสุดมีข่าวด้วยนะ
กองทุนระดับโลกเลยผมเรียกว่าระดับโลกดีกว่านะเทมเปิลตัน เริ่มเข้ามาซื้อบริษัทที่เป็นสื่อไทยนะอ่า
เพราะว่าเดี๋ยวนี้พฤติกรรมคนเปลี่ยนนะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนอะลองถามลูกหลานเราก็ดู ก็ได้อืมอืม

แล้วเดี๋ยวนี้รถติดเนี่ยสมัยก่อนนะเขามันก็จะมีแต่รูปใช่ไหมรูป เฉย ใช่
เดี๋ยวนี้ก็มีแบบเคลื่อนไหวด้วย แถมบางที่มีเสียงอีก อ่าเป็นภาพ

ใช่ อ่าเพราะฉะนั้น ad หรือสื่อโฆษณาที่อยู่บนตามรถไฟฟ้าเนี่ยตามใต้ดินเนี่ย

เพราะว่าทุกคนต้องเปลี่ยนพฤติกรรมเนาะ
ก็สื่อทั้งหลายก็ต้องเข้าสู่ง่ายเข้าไปถึงประชาชนทั่วไปให้ได้

หลายๆคนก็อาจจะไม่ได้ดูโทรทัศน์ผ่านโทรทัศน์ อืม

ดูโทรทัศน์ผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆ อย่างเงี้ยนะครับ
แม้กระทั่งไทยรัฐทีวีนี้บางคนอาจจะดูอยู่บนเฟซบุ๊กนะ

เพราะว่าพฤติกรรมของคนหรือผู้บริโภคเนี่ย

ต่างๆเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ต้องการให้เกิดให้ได้
เพื่อเป็นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคน
แล้วก็เปลี่ยนแปลงการผลประกอบการต่างๆ

สำคัญว่านักลงทุนต้องเกาะติดเทรนด์ให้ได้
ใช่แล้วก็ต้องใช้สมองใช้ความคิดของคนรุ่นใหม่
เพื่อเข้ามาพัฒนาประเทศให้มันมีความสำเร็จเกิดขึ้นในอนาคต
นะครับ ครับผมอันนี้ในต่างประเทศ
เมื่อวานนี้ต่างประเทศก็วิ่งอยู่ในกรอบแคบๆกันเกือบหมด
นะครับก็จะมีที่ทางดาวโจรใช่ไหมพี่

ทางอังกฤษนะครับอาจจะลบเยอะหน่อย
นะ ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาเห็นว่าอาจจะต้องเสียค่าปรับใช่ไหม

จากการที่ออกจากสหภาพยุโรปนะครับ
ชนะการเลือกตั้งก็จริง แต่ว่าการผลคะแนนเนี่ยไม่ได้เยอะอย่างที่คิด
แล้วก็อาจจะต้องไปรวมกับพรรคที่ที่อาจจะไม่ได้มีแนวความคิดที่ตรงกันมากนัก
ดังนั้นก็เลยทำให้การที่อังกฤษจะต้องออกตัวมาจากยุโรป
มันก็คงไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายแล้วล่ะคงจะต้องมี
คงจะเจรจาต้าอวยกันยากหน่อย นะครับต้องพูดคำว่าอย่างนั้นดังนั้นอืม
อังกฤษก็อาจจะต้องมีการจ่ายค่าปรับเยอะพอสมควร
ส่วนในยุโรปเองเนี่ยในความไม่แน่นอนของเยอรมัน ซึ่งเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปเนี่ย
ก็ทำให้เกิดการสั่นคลอนของค่าเงินยูโรอยู่เหมือนกัน

เปิดมาเช้านี้โอ้โหลบไป เก้าสิบหก จุดแล้วนะ

เกาหลีเหนือกับคุณทรัมป์เนี่ยยังไม่จบ
ใช่นะครับซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยก็เหมือนเป็นคนกลาง
ระหว่างอเมริกากับเกาหลีเหนือ เกาหลีเหนือ
เวลายิงอะไรกันก็คงต้องยิงข้างกันญี่ปุ่นนั่นแหละนะ
นั้นเนี่ยก็ญี่ปุ่นก็เลยเอฟเฟกต์หน่อยช่วงนี้นะครับ
แต่ว่าก็เราก็เชื่อว่าเป็นแค่ช่วงสั้นๆนะครับ
เศรษฐกิจของญี่ปุ่นก็กำลังดีวันดีคืน
จากนโยบายของรัฐมนตรีชินโซอาเบะ
ที่พยายามจะปรับปรุงในเรื่องโครงสร้างโครงสร้างภาษี
รื่องในเรื่องของการ inject เงินเข้าไป
ก็หวังว่าญี่ปุ่นก็จะเติบโตได้ในอนาคตเช่นเดียวกัน
นะครับ เพราะฉะนั้นกลับมาสู่สไลด์ของเรานะครับ
ตอนนี้เรามีทำสรุปข้อมูลไว้ให้

อันดับที่หนึ่งนะครับก็คือเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทย

แต่ที่น่าติดตามก็คือนักลงทุนสถาบันยังซื้อสุทธิอยู่นะครับ

นี่ซื้อไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้าน ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ
ต่างชาติซื้อนิดหน่อยนะครับที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านนะครับ
คนที่ขายสุทธิน่าจะเป็นนักทุนรายย่อยนะครับ
ก็ประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ล้าน
ที่ออกมาหลายๆบลจก็น่าจะ มีส่วนนะ โอ้รวมหมดเลย

ก็คือสถาบันเนี่ยกองทุนจะแบงค์จะประกัน
ที่เขาต้องเอาเงินมาลงทุนต่อเนื่องเนี่ย

ทีนี้มาดู ห้า อันดับหลักทรัพย์ที่มีผลกระทบเมื่อวานนะครับ

คือมีวอลุ่มซื้อขายกันเยอะที่สุดนะ

แล้วก็เมื่อวานนี้ที่ตลาดหุ้นขึ้นนะครับ

สต็อกของน้ำมันเนี่ยซึ่งซึ่งลดลง
ก็เลยส่งผลให้ราคาน้ำมันขยับตัวดีขึ้นนิดหน่อย นะ ครับผม
อันนี้มาดูสไลด์สุดท้ายนะครับ
ต้องรู้สึกว่าซื้อตอนนี้แพงไปไหม
ขั้นเนื้อขั้นตัว ขั้นเนื้อขั้นตัวนะครับ

แล้วก็ลงทุนผ่านกองทุนรวมที่ไปลงทุนในหุ้น

มีคนเลือกหุ้นให้ มีคนเลือกหุ้นให้นะครับ

ในปีนี้นี่เติบโตค่อนข้างดีทีเดียว อืม

ก็คือมูลค่าสินทรัพย์สุทธิของกองทุนรวมในปี สองพันสิบ
เมื่อต้นปีนี้อยู่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ปุ๊บ

ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ช่วยประคับประคองตลาดหุ้น
ใช่ ให้ยังสามารถอยู่อย่างนี้ได้
นะครับแล้วก็ประกอบกับผลประกอบการบริษัทที่ดี

ปัจจุบันคนเข้าถึงการลงทุนได้ง่ายขึ้นเนาะ

พูดถึงธนาคารก็สักนิดนึงนะครับ
เมื่อวานก็มีเรื่องนิดหน่อยนะครับ
ที่เป็นเรื่องดราม่ากันในในในในในโลกโซเชียลอยู่บ้างเหมือนกัน
เรื่องของธนาคารประเทศไทยที่ออกประกาศมา
อันนี้ก็อยากจะบอกให้ทุกคนเชื่อว่า
จริงๆแล้ว ห้า ธนาคารใหญ่ที่พูดถึงเนี่ย
ทั้ง ห้า ธนาคารเนี่ยมีอัตราส่วนกองทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ย
สูงกว่าที่ประกาศอยู่แล้วและที่ประกาศเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำ
กับธนาคารพาณิชย์ห้าธนาคารเลยนะครับ

ว่าธนาคารนี้ทั้ง ห้า ธนาคารเนี่ยมีความแข็งแกร่งอยู่แล้ว
นะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่ธนาคารประเทศไทยประกาศมาเนี่ย
ก็อยากจะฝากเอาไว้ไม่ต้องตกใจอะไร อ๋อนะ
เพราะว่าในกลุ่มของธุรกิจธนาคารเนี่ย
ผมเชื่อว่าบ้านเรานี่ถืออันดับต้นๆนะ นะครับที่ค่อนข้างมีความเสี่ยง น้อยมากใช่ นะครับถือว่าต้องบอก
ว่าแข็งแกร่ง มากๆ ในประเทศไทย แข็งแกร่งมากๆ นะครับ
สุดท้ายก่อนจบพวกเราใส่เสื้อกันแบบนี้
ทุกคนงงใส่มาน อกจากเรื่องการลงทุนแล้ว

จะจัดในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกา
กับวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ปีนี้ครับผม
ซึ่งสามารถติดต่อหรือว่า ติดตามได้ติดตาม

จากเรื่องการลงทุนแล้วก็ยังได้ออกกำลังกายด้วยนะ
เพราะฉะนั้นไปติดตามกันนะครับ

ขอส่งคืนให้คุณก๊อฟที่ห้องส่งเลยครับ ครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับสำหรับข้อมูลในเช้าวันนี้ครับ